ส่วนเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่กันจอมพลังมีผู้หญิงมาร้องเรียนนะคะ
เธอบอกว่าสามีของเธอถูกวัยรุ่นเป็นสิบคนเลยค่ะ
บุกมาทำร้ายที่บ้านแต่ว่าเป็นการทำร้ายผิดตัว
ถูกฟันเส้นเอ็นขาดจนทำให้ต้องกลายเป็นคนพิการตลอดชีวิตค่ะ โอ้โห
ผิดตัวค่ะคุณผู้ชมค่ะการจอมพลังเนี่ยเปิดเผยเรื่องนี้นะคะ
โดยบอกว่าทางฝ่ายภรรยามาร้องบอกสามีถูกฟันผิดตัว
โดนฟันเข้าที่บ่าไหล่และข้อมือซ้ายเส้นเอ็นขาดหกเส้นคุณผู้ชม
ประสาทถูกทำลายกระดูกข้อมือแตกละเอียดต้องเย็บถึงสามสิบเข็มค่ะ
แล้วหมอบอกว่าเนี่ยเดี๋ยวพอรักษาแล้วเนี่ยมือข้างซ้ายเนี่ยมันจะไม่สามารถใช้งานได้อย่างปกตินะ
ก็คือไม่สามารถใช้ได้ตลอดชีวิตอะนะคะวันนี้ก็เลยพานางแอนค่ะ
ซึ่งเป็นภรรยาของผู้บาดเจ็บเนี่ยไปที่สพบางบัวทอง
ซึ่งเธอก็เล่าแบบนี้นะคะบอกว่าวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์คือ วันที่ สิบแปด เนี่ยยังไม่ใช่วันที่เกิดเหตุนะคะแต่ว่าเป็นน่าจะเป็นต้นเหตุของเรื่องนี้
แฟนของนางสาวเฟิร์นนางสาวเฟิร์นเนี่ยเป็นพี่เลี้ยงเด็กในบ้าน แฟนแฟนเขาเนี่ยไปเที่ยวงานวัดแล้วไปมีปัญหากับกลุ่มวัยรุ่นเป็นสิบเลยค่ะ
เด็กวัยรุ่นเป็นสิบก็มาพร้อมกับมีดและปืน
มาที่บ้านเธอตะโกนเอะอะโวยวายทำลายข้าวของแต่ปรากฏว่าเจ้าตัวไม่อยู่นะคะ
แฟนนางสาวเฟิร์นเนี่ยไม่อยู่ทีนี้นายดิวซึ่งเป็นสามีของเธอเนี่ย
อยู่ก็เลยออกไปไล่วัยรุ่นกลุ่มนี้ ก็กลายเป็นว่า
ดิวเนี่ยถูกกลุ่มวัยรุ่นฟันที่ตรงบ่าไหล่ข้อมือข้างซ้าย
ถูกฟันจนเส้นเลือดใหญ่เส้นเอ็นเนี่ยขาดบาดเจ็บสาหัส
ซึ่งเธอบอกว่าสามีของเธอไม่เคยไปมีเรื่องกับใครนะคะ
อันนี้คือถูกทำร้ายผิดตัวแน่ค่ะ
ผู้ชายคนนึงที่เป็นคนพามาเนี่ยค่ะถือมีดอยู่สองเล่มอยู่ในมืออะไรอย่างเงี้ย
แล้วก็กำลังคุยกับพี่เลี้ยงอยู่แล้วก็ส่วนคนอื่นเนี่ยพังบ้าน
อืมด้วยความที่เป็นเจ้าของบ้านอะพี่แล้วเราไม่ได้คิดว่าเราจะมีเรื่อง
เราแค่คิดว่าไอ้พวกนี้มันเป็นเด็กอยู่อะไรอย่างเงี้ยเราก็แค่จะคิดว่าจะออกไปไล่
แฟนหนูก็ไล่แบบเหมือนจะถีบอะเหมือนจะถีบคือแบบให้ไปให้ไปอะไรประมาณเนี้ย
จังหวะที่เขาเลี้ยวรถออกไปอะค่ะพี่แฟนหนูก็หันหลังกลับแล้วรู้แล้วว่าไปแล้วอะไรอย่างเงี้ย
เขาเอามีดฟันที่บ่าตรงนี้ค่ะจังหวะที่เราหันหลังพอดีอะไรอย่างเงี้ย
เหมือนแบบพอแฟนเราเจ็บปุ๊บหันก็จะหันไปดูว่าใครทำเกิดอะไรขึ้น
พอจังหวะที่หันกลับไปดูเขาง้างมือแล้วก็ฟันลงมาอีกแฟนหนูก็เลยเอามือรับ
ถ้าไม่เอามือรับก็น่าจะโดนจุดสำคัญเช่นหัวหรืออะไรแบบนี้ค่ะพี่ โอ้โห
นี่คือถ้าพูดกันง่ายภาษาชาวบ้านคือซวยอะ นะคะเพราะบ้านเขาอะนะเขาก็ต้องออกไปไล่ ใช่ครับ
วัยรุ่นกลุ่มนี้ไม่เกรงกลัวกฎหมายเลยพยายามจะเข้ามาบ้านเพื่อทำร้าย
ในบ้านเนี่ยก็มีเด็กมีคนท้องด้วย
ตำรวจต้องดำเนินคดีให้ถึงที่สุดนี่ดูสภาพ
ทีมข่าวของเราวีดีโอคอลคุยกับคุณดิวผู้บาดเจ็บนะ
ซึ่งตอนนี้ยังเจ็บตรงแขนที่โดนฟันอยู่เลยค่ะ
เมื่อวานเพิ่งจะไปผ่าตัดมา
หมอก็เอาเส้นประสาทที่ขามาใส่ที่แขนแทน
ทีนี้ก็เลยทำให้หลังจากนี้เนี่ย
ทางฝั่งนิ้วก้อยจนถึงส้นเท้า
เขาจะไร้ความรู้สึกไปตลอดชีวิตเลย
มือเนี่ยจะขยับไม่ได้แล้วร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ

คือเขาบอกว่าอยากจะให้ผู้ก่อเหตุได้รับโทษทุกคนค่ะ
หมอแจ้งมาว่าฝั่งนิ้วก้อยยาวมาถึงส้นเท้า
จะไม่มีความรู้สึกจะชาไปเป็นอย่างนี้ตลอดชีวิตเลยให้เรา

ผมอยากให้เขารู้ว่าให้แน่ใจก่อน
เพราะว่าในเหตุการณ์ก็คนที่มีปัญหากัน

ส่วนตัวผมเองก็มีความจำเป็นที่ต้องวิ่งออกไปไล่จริง
เพราะว่าในบ้านผมมีเด็กแล้วเขาก็เอาปืนมายิง

เพราะว่าเป็นเรื่องอุกอาจมากจริงนะคะ
เป็นสิบไปทำร้ายที่บ้านขนาดนี้ค่ะ
ภูมิกับสพบางบัวทองเนี่ยบอกว่ารู้ตัวแล้วนะคะ

เป็นเยาวชนค่ะอายุประมาณสิบสี่ปี
ซึ่งคาดว่าจะได้ตัวมาเร็วนี้ค่ะ

ทีมข่าวไปที่บ้านหลังนี้ค่ะ
แล้วก็ไปพบกับนางสาวเฟิร์นนะคะ

ก็เล่าให้ฟังบอกว่ามาจากแฟนของเขา

เที่ยวงานวัดแล้วก็ไปมีปัญหากับกลุ่มวัยรุ่น
ซึ่งเธอเองก็บอกเลิกไปกับแฟนในคืนนั้นแหละ

พอกลุ่มวัยรุ่นยกพวกมาในดิวออกไปไล่